ข้อเข่าเสื่อม ปวดเมื่อยปวดเข่าไปหมดแล้ว

อนามก็ไม่เล็กแล้วไม่น้อยแล้ว เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่พอดีนะ ค่ะช่วงนี้

จะพาไปที่นี่ก่อนที่จังหวัดขอนแก่นครับ

ใช้จมูกเป่านะคุณผู้ชมนะชื่อว่าจาสิบเอกโกวิท
จำบุญหรือว่าจาโกวิทครับเป็นนาย
จริงส่วนซ่อมกรมทหารม้าที่๖ค่ายศรีพชรรณจังหวัดขอนกันวัย๕๐ปี

คือสูบลมลูกบอล ได้ เลย ดูแกใช้ จมูก
ฟืดเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวเต็ม
นี่เจ้าลูกบอลที่เขาใช้ในการออกกำลังกายใช่ไหม
แป๊บเดียวเขาบอกว่าจากวิทย์เนี่ยใช้เวลาเพียงประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบวินาที
ก็สามารถใช้จมูกเป่าลมยางได้จนเต็ม
ขณะที่การเติมลมแบบสูบมือใช้เวลาเท่ากัน
เนี่ยยังไปไม่ถึงครึ่งของพี่แกเลย

จากวิทย์บอกว่า เจ็ด ปีก่อนนะครับได้ค้นพบความสามารถพิเศษของตัวเองครับ

ระหว่างไปล่องแพรท่องเที่ยวต่างจังหวัดไง
แล้วก็ห่วงยางที่นำไปให้บริการนักท่องเที่ยวเนี่ยมีลมที่อ่อน
แกเลยลองใช้ปากเป่าลมห่วงยางจนสามารถนำไปลอยน้ำได้
จากนั้น เนี่ยแกก็ลองใช้จมูกบ้างอืม

ไม่แตกต่างกันเลยกับการใช้ปากเป่าของแก
เพราะฉะนั้นเนี่ยแกเลยตั้งแต่นั้นมาแกก็ใช้จมูกเนี่ยนะ
เป่าลมยางมาให้กับแถวนั้นตลอดเวลา

นี่คือใช้ลมหายใจของแกนี่แหละ
ในการ เลี้ยงลูก ปิงปองให้อยู่บนหน้าแกนี่แหละครับพลัง ปอด

แกบอกว่าครับเคยไปตรวจพบ ให้หมอเนี่ยตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมาแล้วนะครับ ค่ะ
ร่างกายทุกอย่างปกติแต่ที่พิเศษกว่าคนอื่นก็คือมีปอดและกระบัง ลม ใหญ่กว่าคนอื่นเขานั่นเอง นั่นไง

ก็สามารถ เขม่าท้อง เขม่าท้องดูลมอยู่ข้างในจะเข้าเข้าไปข้างในลึกลึกมากกว่าคนปกติ ก็มีพิเศษในส่วนนี้หมอก็หมอก็ทึ่งอยู่ในความรู้สึกว่ามี
ความสามารถ โอ้โห ผมว่าการมีปอดใหญ่ใครๆก็อิจฉานะ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งพิตตรงพิตตี้เนี่ยหลังๆเขาเห็นเป็นโรคปอดบงปอดบวม

ไม่เกี่ยวค่ะคุณที่สนใจแต่เรื่องแบบนี้

เอ้าจากกวิทย์บอกว่าก่อนหน้านี้นะครับ
แต่ไม่มีใครครับสามารถทำได้
ลมแทบจับหน้ามืดตามัว
ดิฉันเป่าลูกโป่งดิฉันยังเป็นลมเลยอะ

จำครับ หรือว่าทำกิจกรรมอย่างอื่นให้เหนื่อยที่สุดแล้วหายใจด้วยจมูกเพียงข้างเดียวนะ
มันก็จะช่วยเหมือนกับเป็นการออกกำลังกายจมูกก็ทำให้ปอดแกใหญ่ขึ้นด้วยนั่นเองครับ
จริงแล้วนะคะน้องหนูก็สามารถฝึกพลังปอดได้ด้วยการออกกำลังกายอย่างที่บอกไปนั่นแหละ
ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งบ้างว่ายน้ำบ้างนะคะการออกกำลังกายก็จะทำให้ปอดเราเนี่ยแข็งแรง
หน้ามืด คือบางบางคนเป่าไม่ถูกวิธี มันก็หน้ามืดอย่างนี้แหละใช่ วิ่งเลยเงยหน้ามาดาวขึ้นเลย

ค่ะมาที่จังหวัดน่านกันบ้าง
วันนี้เราจะพาไปติดตามเรื่องราวของตำรวจคู่แฝด
คุณมันก็ดูไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่
แต่ที่แปลกกว่านั้นคือคนทักผิดทักถูกเพราะว่า
เขาอยู่ที่เดียวกันทำงานที่เดียวกัน

เรียกได้ว่าเป็นแฝดที่อยู่ติดเป็นคู่กันเลยนะ
ถูกต้องตำรวจฝาแฝดที่ว่านี้ก็คือนี่แหละค่ะ
ทั้งสองท่านนี้นะคะเหมือนไหมคะ?
ลองดูดีสังเกตดูดีเหมือนมาก
นี่เขาจับชื่อมาแล้ว ก็ซูมเอาออก มาให้เห็นว่า ดู ใช่

ตำรวจตรีพระราดอนมาอุ่นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

และสิบตำรวจพมรเทพมาอุ่นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

จบมาหมาดเลยและติดยศมา
แล้วก็รับตำแหน่งที่สถานีตำรวจภูทรปัว
จังหวัดน่านเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองค่ะครับ
จากการสอบถามตำรวจทั้งสองนายนะคะทราบว่าสิบตำรวจตรีพาราดร
เป็นแฝดผู้พี่พื้นเพลเนี่ยเป็นคนบ้านนาจักรอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
เกิดแล้วก็เรียนที่จังหวัดแพร่ค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยที่จะห่างกันไปไหนเลยนะคะคู่นี้
ตั้งแต่เรียนโรงเรียนมัธยมก็เรียนโรงเรียนเดียวกัน
จนจบระดับมัธยมศึกษา และก็สอบติดโรงเรียนนายสิบตำรวจเหมือนกัน ครับ
ได้คะแนนสอบเท่ากันแต่ว่าแค่คนละอันดับเท่านั้นเอง

ถูกต้องจนกระทั่งเรียนจบโรงเรียนนายสิบตำรวจแล้วก็ได้บรรจุที่เดียวกันอีกค่ะคุณ
สถานีตำรวจภูทรปัวอำเภอปัวจังหวัดน่านนี่แหละ
นับได้ว่าเป็นเรื่องแปลกแล้วก็อาจจะเป็นตำรวจคู่เดียวในประเทศไทย
หรือว่าในโลกก็เป็นได้นะเขาบอกอย่างนี้
เกิดมาก็เกิดพร้อมกันครับ แล้วก็ตอนเรียนนี่ก็เราก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกันนะครับ
แล้วก็อยากไปสอบตำรวจแล้วก็สอบแล้วก็ติดพร้อมกันนี่ครับ
คะแนนเท่ากัน แล้วได้บรรจุลงที่เดียวกันอีกครับผม
ทุกอย่างเหมือน ทุกอย่างเหมือน กันหมดอยู่ด้วยกันกินด้วยกันตลอด เวลา เหมือนมาก เรียนด้วย กัน
แต่ขออย่างเดียวอย่าเหมือนกันก็คืออย่ามีแฟนคนเดียวกัน
นั่นไงคุณก็กังวลแต่เรื่องนี้อีกแล้วนะ
ขนาดเพื่อนที่บรรจุด้วยกันใหม่ต่างก็รู้สึกประหลาดใจเหมือนกัน
รวมไปถึงตำรวจที่ประจำอยู่ที่สถานีตำรวจภูทรปัวเนี่ย
เขาบอกว่ามีการเรียกชื่อผิดถูกหลายทีเหมือนกันนะ
แต่งานนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าคนสนิทของทั้งคู่เนี่ย
เขาจะมีการจำผิดไหมคุณคุณว่ามีไหม?
คือถ้าได้รู้จักกันผมว่า อาจจะพอจะแยกออกได้บ้างอืม

คือฝาแฝดปกติเขาก็จะเหมือนกันแหละ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้สนิทมองผ่านเผินเหมือนมากอะ
ทักผิดทักถูกเป็นเรื่องปกติของฝาแฝดนะคะ

ดิฉันใช่ไหม เรื่องของดิฉันหรือเปล่า?
ผมว่าให้คุณผู้ชมไลน์มาตอบคุณก็ได้นะว่าใช่หรือไม่ใช่
โอเคดิฉันจะได้อุ่นใจดีกว่าคุณตอบเยอะเลย
เอ้าแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องสวย งามแบบว่าสวยดุเด็ดเผ็ดมัน ค่ะ
เพราะเป็นเรื่องของนักมวยหญิงยอดกระตันอยู่ที่มีหน้าตาสะ

คุณชนะ คะ พอ พอฟาดแข้งไปเมื่อสักครู่น้องใบตองแอบตกใจใช่ไหม
ตกใจค่ะคุณอย่าไปยืนใกล้นะคะ

เพลงแข้งเมื่อกี้กับเพลงศอกเนี่ย
ต้นกล้วยขาดเป็นสองท่อนครับคุณผู้ชมครับ
น้ำหนักขานี่เท่าผู้ชายเลยค่ะ
นักมวยที่เตะต้นกล้วยจนขาดสองท่อนนะครับ
นั่นก็คือนางสาวอักษรพักบุญศรีอายุ สิบหก ปีครับ
เจ้าตัวเนี่ยเดินทางไปร่วมงานแถลงข่าวศึกเหนือสามทับศึกสวยอันตราย
แค่ ศึกนี่แหม่น่าน่าไปดูนะ อืม เออ

เป็นการชกมวยไทยและคาดเชือกนะครับ
หารายได้ไปทำกิจกรรมและสาธารณกุศลให้กับสมาคมที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเมืองเชียงใหม่ครับ
และมีการประกบคู่มวยเข้าชกในรายการรวมทั้งหมดสิบคู่นะครับ
แต่มีคู่มวยหญิงที่ถูกจับตามองมากที่สุดก็คือ คู่ชกระหว่าง ฟักแก้ววอบัณฑิตยิม หรือว่านางสาวอักษรกับเพชรลีลาเพชรต้นหนึ่งหรือว่าเด็กหญิงนารีรัตน์ยอดเรือนวัย สิบสาม
ปีครับ คู่นี้เขาบอกว่านอกจากจะ เป็นคู่เดือดแล้วนะเนี่ย อืม นี่ไงนี่ไง
เตะนั้นตั้มอยู่เนี่ยเป็นคู่ที่หลายคนจับตามอง
ก็คือน้องฟักแก้วครับนอกจากจะเก่งและหน้าตาสวยแล้วนะครับ
ยังเป็นนักมวยหญิงยอดกระตันยูอีกด้วย
น้องฟักแก้วเขาเล่านะครับว่าฐานะทางบ้านยากจน
จึงมีโอกาสไปเรียนชกมวยกับพระครูจันทรวงศ์บัณฑิตเจ้าอาวาส
วัดทุ่งห้า อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายครับ

จนสามารถขึ้นชกหาเลี้ยงครอบครัวได้หลายสิบครั้ง

ทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรงอีกด้วยดูสินี่ใช้ฟันยกไอ้ตุ้มปูนอ่ะ
เพื่อเป็นการบริหารกามไง ใช่ จริงเหรอคะ นักมวยคือต้องบริหารกรามด้วย
เพื่อเป็นการป้องกันกามนี่เป็นจุดโฟกัสถ้าโดนต่อยตรงกามเนี่ย
ถ้าไม่ได้บริหารมาอาจจะน็อกง่าย ค่ะ คุณเคยบริหารกรามไหมคะ?
หมายถึงกรามฟันนี่ใช่ไหม ถูกต้องดิฉันถามเรื่องนี้แหละ
ก็เคี้ยวไงเคี้ยวข้าวนุ่งข้าวเหนียวก็บริหารเหมือนกัน อย่าโบท็อกนะคะ
ไม่ได้เลย ส่วนลูกตุ้มที่เขาใช้คาบขึ้นมานะเอาพูดให้ฟังหน่อย
ประมาณสิบกิโลกรัมอะ ยกขึ้นมาสบายๆเลย เป็นไงล่ะ อืม โอ้โฮ ตายแล้ว
ส่วนคู่ชกสาวสวยรุ่นน้องไปบอกไปฟังกันหน่อยว่าเขาว่ายังไงนะครับ
เขาบอกว่าผ่านการชกมวยไทยตามเวทีมวยต่างในจังหวัดเชียงใหม่
และจังหวัดใกล้เคียงมาแล้วหลายครั้งแม้ว่าตัวเล็กกว่าแต่ก็ไม่กลัวคู่ต่อสู้
เพราะว่าเคยชกชนะคะแนนมาแล้วหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นคู่นี้มันแน่นอน
โอ้อยากดูจังเลยอะ น่าจะดุเด็ดเผ็ดมันแล้วก็สวยสะพรั่ง โอ้ตายแล้วแข็งแรง
แต่ที่สำคัญสังเกตเลยนะคะ นักกีฬามวยเนี่ยหุ่นดีนะ เออหุ่นแบบ ครับ ใช่ แล้ว เตะหนักมากเลยนะ
มากค่ะ ต้นกล้วย ขาดขนาดนี้ คุณอืม น้องเขาบอก น้องเขาบอกว่าต้นกล้วยแถวบ้านน้องเนี่ยขาดหมดแล้ว
ตอนนี้จะเอาคุณชนะไปอยู่แทนต้นกล้วยแล้ว บ้าแล้ว ตัวขาดสองท่อนพอดี
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมการเรียนการสอนของโรงเรียนผู้สูงอายุในจังหวัดอุบลราชธานี
บอกว่าโรงเรียนนี้เด็กนักเรียนเอ๊ะหรือว่าผู้ใหญ่นักเรียนนี่แหละ
จะต้องแต่งชุดนักเรียนไปโรงเรียนด้วยน่ารักขนาดไหนติดตามกันได้จากรายงานค่ะ
เปิดเรียนอย่างเป็นทางการเข้าสู่สัปดาห์ที่ สี่ แล้วสำหรับโรงเรียนผู้สูงวัยเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี
และนี่คือนักเรียนคอซองรุ่นใหญ่ค่ะ รวมๆแล้วอายุหลายพันปี
กำลังพากันเดินทางไปโรงเรียนด้วยชุดเครื่องแบบนักเรียนม.ต้น
หน้าตาแต่ละคนเบิกบานแจ่มใส พร้อมไปโรงเรียนกันตั้งแต่เช้าเลยแหละค่ะ
บางคนมีผู้ปกครองส่งขึ้นรถ ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็ลูกๆหลานๆนี่แหละ
แต่บางคนก็คว้าจักรยานที่บ้านปั่นไปโรงเรียนเองแบบชิลๆ
แม่ถึงจะอายุปูนนี้ แต่ร่างกายยังแข็งแรงดีอยู่
ก่อนจะเดินเป็นแถวเข้าหอประชุมทำกิจกรรมนันทนาการ ทั้งร้องทั้งเต้น
ทำเอาคุณครูและนักเรียนต่างเพลิดเพลินจนลืมอายุกันเลยทีเดียว
วันนี้เรามาพบกันทั้งเธอและฉัน พบกันสวัสดี เก่งมาก ใจเขารักกัน ผู้ชายออกมาพันจับมือจับมือ
โครงการโรงเรียนผู้สูงวัยเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร
เกิดจากการรวมกลุ่มของผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ
โดยมีอาจารย์พิสูจน์ยอดคำอดีตข้าราชการ

ก่อนจะปิ๊งไอเดียหากิจกรรมทำร่วมกัน
ด้วยการเปิดโรงเรียนหลักสูตรสูงวัยตรี หรือสวตรี
สาขาการดูแลสุขภาพ กิจกรรมนันทนาการ
เรียนทุกวันอังคารเป็นประจำตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา
หลักสูตรนี้เรียนฟรีค่ะ
คือต้องการให้ผู้สูงวัยนั้นได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แล้วก็มีจิตใจที่เบิกบาน
ทานอาหารให้เป็นยานะครับ แล้วก็มีภูมิปัญญาของชาวบ้านมาเฉลี่ยกัน
คือเราก็เน้นหนักอยู่เรื่องของการ สามอสองส.
ตามที่ได้เคยไปโรงพยาบาลนะครับว่าสามอคืออาหาร อาหารต้องให้ครบห้าหมู่หรือมีประโยชน์สอง
ออกกำลังกาย สาม
แล้วก็อารมณ์อารมณ์แจ่มใส
นะครับ จึงได้คิดโครงการนี้ขึ้น
แล้วก็สองสอก็คือการงดเสพกับการงดการสูบนะครับ
เพราะว่าผู้สูงวัยของเรานี้ถ้าไม่มีกิจกรรมอะไรก็อยู่บ้านก็เหงา
ก็เลยคิดว่าทำยังไงผู้สูงวัยเราถึงจะมีกิจกรรมมาร่วมกัน
ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่เปิดพื้นที่ให้กับผู้สูงวัยได้มาพบปะพูดคุยกับเพื่อนใหม่วัยเดียวกัน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

กำลังจะบอกเลยว่าอาจจะต้องจองไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่ถึงเวลา
ใกล้แล้วไงปีหน้าก็ถึงแล้วเขารับสมัคร

แต่มีความคิดอยู่ว่าจะไป
โอเคเดี๋ยวไปลองดูนะคะสนุกสนานมากเลย
เห็นบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้จะทำให้ผู้สูงอายุอารมณ์ดีจิตใจแจ่มใสด้วย

เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าคุณค่ะ
ของกินมารออยู่แล้วเพียบเลยสักครู่เดียวค่ะ